ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นประเด็นร้อนที่สุดในช่วงนี้
ก็คือการตอบโต้กันหลังจากเกิดข้อความ
ของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายรัฐมนตรี

เคยทำตัวนุ่มนวลอ่อนหวาน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบัน
วันนี้พลเอกประวิทย์จะตอบคำถามเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร
และในอดีตที่ผ่านมาสายสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้

บ้านเมืองมันยุ่งอยู่นี่เพราะใครอะ

แต่เมื่อวานนี้ดูเหมือนคุณทักษิณเองพยายามบอกมาว่าจะแบบ
พร้อมพูดคุยปองดองอะไรอย่างนี้ครับ
มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีไหมครับ เป็นยังไง
ท่านอยู่เอาเรื่องของ
กฎหมายที่เขาผิดที่เขาผิดเยอะ
เอามาให้ให้เขาเคลียร์ให้ได้ซะก่อนเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ถามเรื่องการเมืองนิด นึง ไม่เอาการเมืองพอแล้ว ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ท่าทีและน้ำเสียงขึงขังน่ากลัวจัง

อดีตนายกรัฐมนตรีใช้ตอบโต้
หลังถูกผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมแนะให้ไปเคลียร์คดีความที่ค้างค้างของตัวเองให้แล้วเสร็จ
ก่อนจะมาพูดเรื่องความปรองดอง

พากษ์วิจารณ์กันอย่างสนุกสนานในสังคมโซเชียล
ตลอดทั้งวันพลเอกประวิทย์ในฐานะผู้ถูกพาดพิง
ใช้วิธีนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว
และให้เป็นหน้าที่ของโฆษกระทรวงกลาโหมออกมาตอบโต้
ว่านี่เป็นวิธีถนัดของนายทักษิณ
มักใช้ช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมือง
ครับผมคิดว่าบ้านเมืองเราวันนี้เอ่อ เอ่อได้ข้อมูลได้ข้อเท็จจริงอะไรเยอะมากขึ้นแล้ว วันนี้สังคมฉลาด นะครับผมคิดว่าใครจะมาชี้นำสังคมไม่ได้แล้ว วันนี้เราเห็นกันอยู่ว่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นปกติครับการเมืองการช่วงชิงความได้เปรียบทาง
การเมืองการหาเสียง แต่สิ่งเหล่านี้จะต้องไม่ทำให้ สังคมหรือประเทศชาติเสียหายนะครับ
ถ้าเรารักประเทศจริง เราอย่าไปทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหาย
อย่าทำให้กลไกของรัฐต้องอ่อนแอลงไป
แต่หากย้อนกลับไปดูที่มาของผลเอกประวิตร
ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญที่ช่วยค้ำบัลลังก์รัฐบาลในงานความมั่นคง
ที่เจ้าตัวเองก็เคยออกมายอมรับว่าเหมือนฝัน
หลังจากที่นายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
เสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
แทนพลเอกชายสิทธิ์ชินวัฒน์ญาติผู้พี่
อาจจะเพราะช่วงนั้นนายทักษิณรับทราบดีถึงสถานการณ์
คลื่นใต้น้ำในกองทัพที่กำลังก่อตัว
ทางเดียวที่จะสยบความเคลื่อนไหวเหล่านั้นได้
คือการตั้งคนนอกเข้าแทนคนในตระกูลชินวัตร
เพื่อหวังให้ภาพลักษณ์ในสายตาของสังคมรู้สึกว่า
เขาไม่ยึดติดผลประโยชน์ของญาติพี่น้อง
ที่สำคัญยังได้คนทำงานที่เข้าขา
กับผลเอกเชษฐาธานจาโรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่มาช่วยดับไฟใต้เป็นอย่างดี
ส่วนจะถึงขั้นพลเอกประวิตรต้องมายืนเกาะขอบโต๊ะ
เพื่อขอเป็นผบ.ทบ.ด้วยหรือไม่นั้น
ผลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรบอกว่า

แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทำให้อีกฝ่ายมีเวลาไปพบเพื่อขอตำแหน่ง
เมื่อถูกปลดตั้งแต่ครั้งนั้นก็ไม่เคยมีปัญหา
เพราะเรื่องราวทั้งหมดมันผ่านไปนานแล้ว
และให้อภัยไปหมดแล้ว